มากันที่อีกหนึ่งคู่คู่นี้ก็เตรียมแต่งเหมือนกันนะคะต้องบอกว่าความรักเนี่ยไม่จำกัดเพศไม่จำกัดยุไม่จำกัดวัยจริง
สำหรับหมอเจี๊ยบละละนาตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่ารักไม่มีกักหรือว่าไม่มีโลกสองสามใบอย่างแน่นอนนะคะ
เพราะคบหาดูใจกับน้องเดียมาหลายปีแล้วแถมมีการลงรูปคู่สุดสวีทกันอยู่บ่อยในอินสตาแกรมนะคะ
และหมอเจี๊ยบก็ได้เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐว่าครั้งนี้รักจริงหวังแต่งรอบ้านที่ที่สร้างอยู่แถวบางนาเสร็จปีหน้ามีข่าวดีแน่นอน
แล้วตอนนี้เจ้าตัวก็ขอประกาศทำงานเยอะสุดๆเพื่อที่จะเก็บเงินสร้างเรือนหอนี่แหละค่ะ
ก็อยากจะมีข่าวดีเหมือนกันนะแต่ว่าเดี๋ยวรอพี่แจ๊คมีข่าวดีก่อน
คิดไว้เหมือนกันค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็กำลังเก็บตังค์สร้างบ้านอะไรอย่างนี้
ค่อยไปทีละขั้นตอนนี้เริ่มมีเสาเข็มแล้วเผลอมาก
มีแต่เสาเนี่ยก็ขับวนดูอยู่นั่นแหละดูแต่เสาก็ชื่นใจแล้ว
อันนี้เป็นความตั้งใจของสองคนเลย ใช่
ใช่ค่ะก็ออกมาสร้างแล้วก็เป็นแบบที่เราต้องการกันค่ะ
โอ้โหก็เป็นธรรมดานะคะที่จะเหอะอยู่ไม่น้อยเพราะว่าบ้านเรือนหอเนี่ยสิบล้านนะจ๊
ไม่ใช่น้อยนะคุณนะก็ต้องวนดูกันหน่อยล่ะ
เออถึงตอนนี้จะมีสัตว์เสาเข็มนะคะแต่ว่าเตียงตู้อะไรหมอเจี๊ยบบอกเตรียมเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ จ้ะ